เอาละครับคุณผู้ชมไปดูลินปิงดีกว่า
ลินปิงเขาตามพระไปบินทบาทด้วย
ลินปิงลินปิงปกติเป็นชื่อของ
แพนด้า ตาดำแต่ คราวนี้เดี๋ยวไปดูว่าหลินปิงนี่เป็นตัวอะไรกันแน่นะ แพนด้า เออ

ซึ่งเดี๋ยวเราจะได้เห็นนะครับว่าลินปิงนั่นคือตัวอะไรนะฮะ
ช่วงเช้าๆแบบนี้ นี่ตัวนี้แหละ

เออลินปิงไม่ใช่หมีแพนด้านะฮะแต่เป็นน้องสุนัขแสนรู้นะครับ
ทำหน้าที่ในการคอยลากรถเดินตามรับของบินทบาทนะครับ
โดยช่วงนี้ก็อยู่ที่จังหวัดนครพนม
ก่อนจะเดินทางกลับวัดในจังหวัดขอนแก่น
ถือว่าไปปฏิบัติหน้าที่ข้ามจังหวัดไงคุณ
พระอาจารย์กิติจัตปโยนะครับอายุ ห้าสิบห้า ปี
พระวัดป่าบึงถุงเทียวตำบลน้ำพองอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นเนี่ย
บอกว่าสองปีก่อนมีญาติโยมนำสุนัขพันทาง
ลาบาดอร์เป็นลูกครึ่งบางแก้วด้วยนะเขาใช้ลูกครึ่ง

เพศเมียมาถวายจึงตั้งชื่อว่าเจ้าลินปิง

ว่านอนสอนง่ายแล้วก็ชอบเดินตามไปบินทบาท
จึงมีแนวคิดประดิษฐ์อุปกรณ์รถลากเข็นนะครับ
ที่ผ่านมาก็ทำหน้าที่ได้ดีไม่แพ้กับเด็กวัดเลยนะครับ
แต่เล็กแล้วก็พูด กับมันเล่นกับมันเวลาจะทำงานแล้วบอกว่าลูกลองลากดูไหมถ้าลากก็ ทำงานให้หลวงพ่อนะลากรถให้หลวงพ่อนะ
งานให้รากให้ตั้งแต่เจ็ดเดือน
เดือนแต่ก็เชื่องแบบนี้ไม่ได้มีงอแงอะไรเลย

ว่าให้มันมันก็โกรธมันก็เดินไปเลย

พระอาจารย์กิตินะครับพอพาลินปิงไป
เป็นเด็กวัดแบบนี้พอหันเรียกลิ้นปิงลิ้นปิงมานี่
คนแถวนั้นมองใหญ่เลยลิ้นปิงมาเหรอ
ลินปิงมาเหรอออกมาจากเชียงใหม่ได้ยังไง
ที่แท้นี่ชมหน้าลินปิงนะครับ
แล้วก็บางคนมองว่าพระอาจารย์ทรมานสัตว์หรือเปล่า
แบบนี้นะฮะเอาลินปิงมาลากของแบบนี้
พระอาจารย์สอนแบบนี้คุณบอกว่า
หากเข้าใจถึงสัจธรรมชีวิตถือเป็นการสอนปริศนธรรม
ไม่ว่าคนหรือสัตว์เกิดมามีหน้าที่ต่างกัน
แต่ความสำคัญคือต้องกระตันยูรู้คุณ
ถือว่าเป็นสิ่งที่ประเสริฐที่สุดในชีวิตนะครับ
เราก็ได้เห็นโอ้โหเด็กก็มาร่วมทำบุญตักบาทแบบนี้
ก็สนใจลินปิง